ตอนนี้มาดูวันนี้ก่อน

เป็นวันเกิดของบุคคลสำคัญทางการเมือง

ก็มีข้าราชการมีบุคคลการเมือง
มีประชาชนไปอวยพรวันเกิดกันคึกคัก
ลูกชายทั้งสองคนแล้วก็คนที่ถูกจับตามามองมากที่สุดก็คือ
แหละว่าคุณอนุทินตกลงเลือกคั่วเลือกข้างหรือยัง
จะยังไง เอาเอาเรื่องของวันเกิดปู่ชัยชิดชอบก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะเรื่องของวันเกิดเนี่ยนะคะคือวันนี้เนี่ย
ครบรอบ เก้าสิบเอ็ด ปีของนายชัยชิดชอบอดีตประธานรัฐสภา
ก็จัดที่บ้านศิลาชัยค่ะที่จังหวัดบุรีรำ
บรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยบรรยากาศคึกคักนะคะ
เพราะว่ามีข้าราชการมีนักการเมืองมีอดีตข้าราชการ

แล้วก็มีการทำพิธีเสี่ยงทายด้วยนะฮะดึงคางไก่อะไรเนี่ยนะครับ

นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
นายสรอัตกลิ่นประทุมประธานที่ปรึกษาพัก

แล้วก็นายพารดรนายกรวีปริศนานันทกุล
แล้วก็ลูกชายครับคุณเนวินชิดชอบนะครับ
ประธานสโมสรบุรีรำยูไนเต็ดนะครับ
คุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพักภูมิใจไทย
แล้วก็มีพลตำรวจโทเพิ่มภูมิชิดชอบ

ก็อย่างที่บอกแหละคือข่าวก็ไปโฟกัสนี่แหละ
จ่อไมค์สัมภาษณ์ถามคุณอนุทินว่า
ยังไงหลังจากนี้เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล

คุณอนุทินตัดสินใจอย่างไรหรือยัง
ทายซิว่าคุณอนุทินตอบเหมือนเดิมไหม

บอกว่าเดี๋ยวต้องรอก่อนวันที่เก้าพฤษภา
รอให้กรกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการก่อน

เพราะว่าตอนนี้ยังมีการดำเนินการอีกหลายขั้นตอน
และที่สำคัญคุณพอเข้าสู่เดือนเมษายน
อันนี้ก็เข้าสู่โหมดงานสำคัญงานพระราชพิธี
ดังนั้นทุกอย่างก็จะต้องนิ่ง
แล้วก็ไปให้ความสนใจกับเรื่องงานพระราชพิธีก่อน
เพราะว่าถือว่าเป็นพิธีประวัติศาสตร์

แล้วก็อยากให้พระราชพิธีนี้เกิดความเรียบร้อย

คุณอนุทินให้สัมภาษณ์แบบนี้นะคะ ยังไม่จบนะฮะ
ยังมีอีกคำถามหนึ่งผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามคุณอนุทิน
วันก่อนที่ไปร่วมงานฉลองมงคลสมรสบุตรชาย
ของรองนายยกวิศนุเครืองามเนี่ย
สรุปแล้วได้มีการพูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีหรือไม่

คุณอนุทินบอกว่าไม่ได้พบนายยกรัฐมนตรีเลย

ตัวคุณอนุทินเอาแค่ของขวัญไปให้คู่บ่าวสาวเท่านั้น
แล้วก็ดื่มน้ำ สองถึงสาม แก้ว
คือเท่ากับไม่ได้เป็นการพูดคุยกับใครเลยนะครับ
นี่คุณอนุทินตอบคำถามสื่อแบบนี้นะครับ

คือก็จะมีคนไปลงชื่อไปตั้งหัวข้อเรื่องต่างเยอะ

อย่างนี้เป็นหนึ่งในหัวข้อที่มีคนไปล่ารายชื่อ
ถอดถอนนายปิยบุตรแสงกนกกุล

มีคนลงชื่อเนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบหก คน

แต่เขาก็มีการตั้งแคมเปญอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะ

สนับสนุนปิยบุตรเป็นสสพักอนาคตใหม่คืออันนี้
ก็ยังมีคนไปลงชื่อให้กำลังใจตอนนี้พันกว่าคน
คือมีทั้งล่ารายชื่อถอดถอนแล้วก็สนับสนุนนะฮะ

จากเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อประเทศร้ายแรง
ไม่ควรมีบุคคลที่คิดจะล้มล้างสถาบันอยู่ในระบบราชการของประเทศไทยเด็ดขาด
แฮชแท็กถอดถอนปียบุตรแล้วก็แฮชแท็กอันตรายต่อประเทศไทยนะครับ

มีอีกค่ะก็คือรายชื่อถอดถอนพลเอกอภิรัต
ออกจากตำแหน่งผบทบนะคะ ครับ
ก็ให้เหตุผลบอกว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อประเทศร้ายแรง
ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย
แถลงข่าวต่อต้านประชาธิปไตยหลายครั้ง
ใช่ครับแล้วก็ล่าสุดที่พบทบออกมาแสดงความคิดความเห็น
ซ้ายจัด ดัดจริตอะไรเนี่ยนะฮะ ซ้ายจัด ค่ะ
ก็ล่าสุดเข้าไปดูเนี่ยมีคนลงชื่อถอดถอน
อันนี้คือพลเอกอภิรัชต์นะคะ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน

ดิฉันก็เข้าไปแวบดูเรื่องถอดถอนกรกตเหมือนกันคุณ
ตอนนี้ แปดแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบห้า รายชื่อแล้วนะคะ